มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่สุราธานีเจ้าของสวนคือช็อกเลยอะค่ะ
จ้างรถแบ็คโฮลมาปรับพื้นที่สระเก็บน้ำ ครับ
ขุดไปขุดมาปรับไปปรับมาเอ้าไปเจอโครงกระดูกมนุษย์
อยู่ในถังน้ำมันสองร้อยลิตรถ่วงเสาปูนอยู่แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ด้วย
นี่ค่ะคุณผู้ชม ก็เลยคาดว่าเป็นแรงงานชาวเมียนมาที่ไปกรีดยางพารา
แล้วหายตัวไปเมื่อสี่ปีก่อนหรือเปล่า

เนี่ยนะคะที่พบค่ะตำรวจสพเวียงสาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแปด
กู้ภัยกุศลศรัทธาไปตรวจสอบ มีซากรถจักรยานยนต์ มีโครงกระดูก
จุดที่เจอเป็นลักษณะของสระน้ำนะคะ อยู่ในพื้นที่บ้านทุ่งเขาโคกหมู่สามอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
นี่ค่ะสิ่งที่เจอ รถแบ็คโฮเขาปรับพื้นที่อะค่ะเขาจะปลูกทุเรียนแล้วก็ขุดสระน้ำด้วย ครับ
ทะเบียนขอไข่ยอยักษ์ลอลิงหนึ่งสี่เก้าสุราษฎร์ธานี เป็นซากแต่เหมือนยังสมบูรณ์นะคะสภาพอะ อืม
เบาะหายไป แล้วฝังอยู่ในดิน เนี่ยค่ะลึกลงไปสักแปดเมตรได้
นี่ทะเบียนยังพอเห็นอยู่เลยนะ ใช่ค่ะสภาพก็ยังดูดูโอเคเพียงแต่แค่ไม่มีเบาะ
มีถังน้ำมันสีฟ้าขนาดสองร้อยลิตรหนึ่งถังนะคะ ถูกเจาะล่ามโซ่เอาไว้กับเสาปูนถังนี้ค่ะ ครับ
แล้วในถังนี่สิคะคุณผู้ชม โครงกระดูกมนุษย์ห้าชิ้น มีเสื้อผ้าเปื้อนดิน
มีกระสอบพลาสติกหนึ่งใบ เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็เจอบ้านไม้เก่าผุพังอยู่ใกล้ๆกับสระน้ำหนึ่งหลังก็ไม่ได้มีคนอยู่นานแล้วนะคะ

นายกฤษดาอายุ ยี่สิบแปด ปีคนขับรถแบ็คโฮบอกว่าตอนที่ขุดปรับหน้าดินลงไปสัก แปด เมตร
เจอรถจักรยานยนต์และถังน้ำมันฝังดินอยู่ก็เลยโทรศัพท์ไปบอกเจ้าของที่ดิน
นำขึ้นมาแล้วก็เจอโครงกระดูกในถังเลยต้องแจ้งตำรวจค่ะ
แล้วไปเจอยังไงฮะ ดี ไอ้จ้วงแล้วก็เจอเลยครับไปไปคุดเมื่อกี้เลยก็เจอเลย เจอรถก่อน ครับผม หลังจากนั้นก็ขุดอีกนิดนึงก็เจอเป็นเป็นเป็นสองกิโลครับคือ เป็นสังเกตอะ ครับเจอเจอ เจอรถ หลังจากนั้น เป็นถังถังสองร้อยลิตร นะฮะ ก็คือโครงกระดูกอยู่ในถังใช่ไหมครับ คือไม่ไม่ได้รู้ไม่ไม่เห็นตอนนั้นคือก็คือตัวแจ้งไหนว่าเขาให้เขาเข้ามาเลยคือไม่ปกติอะ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ อ๋อ เราไปเจอรถก่อน แล้วก็ เจอถังสองร้อยลิตร ก็แจ้ง ในหัวให้มาดู
คือที่ดินตรงจุดนี้ค่ะเป็นของนายบุญพัฒน์เพชรส่งอายุหกสิบแปดเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สามนะคะ
คือก่อนหน้านี้ได้จ้างรถแบ็คโฮลมาปรับพื้นที่ขุดลอกสระเก็บน้ำเก่า
อยู่ดีก็เจอเนี่ยอย่างที่บอกมีรถจักรยานยนต์มีถังน้ำมันมีโครงกระดูกมนุษย์
เดิมพื้นที่ตรงนี้มันเป็นสวนยางพาราเนื้อที่แปดไร่ได้
นายบุญพัฒน์เนี่ยซื้อมาจากเจ้าของเดิมเมื่อปีที่แล้วอะค่ะแล้วก็จะปรับเป็นสวนทุเรียน
เจ้าของที่ดินเดิมบอกว่าก่อนหน้านี้มีแรงงานเมียนมาคนนึงชื่อทักษิณมาอยู่ตั้งแต่ปีห้าเก้า
แต่พอปีหกหนึ่งหายไปไหนก็ไม่รู้หายตัวไปอย่างลึกลับนะคะออกตามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ก็เลยเชื่อว่าเนี่ยค่ะโครงกระดูกที่เจอคือแรงงานชาวเมียนมาที่หายไปหรือเปล่า
กับผมพม่านี่อยู่ที่ที่ไอ้บ้านเลยจากนี้ไปห้าร้อยเมตรบ้านนายสุนทร มาอยู่กับเราปีไหนครับ มาอยู่กับผมบ้านสุนทรอยู่ปีห้าห้าแปดห้าเก้าผมก็หลังจากนั้นก็มาอยู่ผมได้สามเดือนนี่
ประมาณโดยประมาณนะ ห้าแปดห้าเก้า อ่าเมียนมา เมียนมาได้เข้ามาอยู่ครับ เข้ามาอยู่ แต่แต่ แต่แต่ไม่เยอะ เมียนมามาเข้าอยู่ เข้ามาอยู่ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมากันเยอะไหม
ตอนนั้นก็ปีประมาณปีสองห้าสองห้าหกหนึ่ง อ่าพม่ามาเช่าบ้านอยู่ที่เนี่ย ครับผม

เมื่อก่อนมาเช่าบ้านของ อดีตผู้ใหญ่บุญพัฒน์เพชรสงฆ์ตรงนี้

และทีหลัง ทีมงานพักพวกก็ตามมาตามกันมาเรื่อย
ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็บอกว่าจุดตรงนี้ค่ะเคยเป็นสระน้ำ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าช่วงที่เกิดเหตุเป็นการโยนลงน้ำหรือเปล่า
แต่พอน้ำมันไม่มีแล้วตื้นเขินไปหมดแล้ว
เหลือแต่ดินอะไรแบบนี้ดินมันเลยกลบอะนะคะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นลักษณะการโยนลงน้ำหรือตั้งใจฝังดิน
เดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ
ทั้งแรงงานชาวเมียนมาที่ศูนย์หาย
รวมไปถึงคนที่ครอบครองรถจักรยานยนต์คันนี้นะคะว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคนคนนี้

ใช่ค่ะแล้วก็อยู่ในถังอีกต่างหาก